คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้นะคะวันนี้เนี่ย
ว่ามีคนร้ายเป็นผู้ชายบุกเดี่ยวไปเลยค่ะเอามีดไปเอาปืนไปเอาระเบิดไป
บุกไปจี้ชิงทรัพย์ธนาคารกสิกรไทยสาขาบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะ
และเหตุการณ์นี้นะคะทางพนักงานของทางธนาคารเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้แต่งตัวเหมือนกับเนี่ยมีกางเกงลายลายคล้ายชุดผู้หญิงแล้วก็มีผ้าเหมือนผ้าอ้อมปิดหน้าเอาไว้
แล้วก็มีปืนเห็นไหมคะยื่นปืนไปเลยแล้วก็ยื่นกระดาษไปให้พนักงานในกระดาษเขียนข้อความว่า
ไม่อยากตายตั้งใจอ่านพี่ส่งเงินมามีเท่าไหร่เอามาให้หมดใส่กระเป๋ามันไม่ใช่เงินพี่ถ้าผมโดนจับผมโดนระเบิดอยู่ในกระเป๋าผมไม่เหลืออะไรแล้วตายได้เสมอถ้าพี่ตุกติก
กระดาษแบบนี้ แสดงว่าถ้าจากข้อความเนี่ยมีทั้งปืนทั้งระเบิดเลยเหรอ โอ้โหนี่มันแบบ สุดยอดเลยเนี่ย ใช่ไง
พนักงานเขาก็กลัวสิคะตามภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่เนี้ย เขาตกใจนะคะแต่ทีนี้ค่ะพนักงานเขากดสัญญาณแจ้งเตือนภัยได้ทัน แล้วก็แจ้งตำรวจ ตำรวจเข้ามาล้อมแล้วก็จับตัวได้นะคะนี่ค่ะ ครับ อืม
นั่งสาววันวิมวลดวงรัฐมณีโชตเป็นพนักงานธนาคารค่ะคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะที่เขากลมกล้มแล้วก็หลบไปเขาหลบอยู่ใต้เคาน์เตอร์ค่ะไปล่ะตอนที่มาขู่เนี่ยไปล่ะใช่ก็บอกว่าโหปืนอะถืออยู่แล้วในกระดาษบอกมีระเบิดในกระเป๋าอ่ะเขาก็ตกใจอ่ะเขาหลบไปแล้วเขาไปกดสัญญาณแจ้งตำรวจใช่ปะเนี่ยแล้วต
การกับลูกค้าอยู่ที่หน้าเคาน์เตอร์ กดเรียกคิวลูกค้าแล้วก็ผู้ชายคนนี้ เดินมาเดินมาที่หน้าเคาน์เตอร์ใส่เสื้อผ้าแบบผู้หญิงเอาผ้าผ้าอ้อมอะค่ะปิดหน้าอยู่แล้วก็มียื่นกระดาษมีข้อความอย่างที่บอกไปเธอบอกว่าตกใจมากคนร้ายเอาปืนมาจ่อที่เธอเธอก็ซ่อนตัวอยู่ใต้เคาน์เตอร์แล้วก็กดสัญญาณแจ้งเตือนภัยแล้ว
ก็แจ้งตำรวจให้มาช่วยเหลือค่ะ
ลงไปนั่งข้างล่างก็วิ่งหมอบไปตรงใต้โต๊ะ ไม่กลัวเขา
ถ้ายิงก็คือโดนแน่ตรงเลย
เขาไม่ได้เรียกร้องก็คือเขาให้หนู
วันก็ได้แต่เขาบอกให้ส่งเงินเข้าเก่าเขาใช่ไหมคะหนู

หลังตำรวจได้รับแจ้งเหตุนะคะ
ก็นำกำลังเข้าปิดล้อมธนาคารเอาไว้
แล้วก็จับคนร้ายได้

นนทโยอายุยี่สิบสองปี
เป็นชาวจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
ของกลางที่ใช้ก่อเหตุก็คือปืนเป็นปืนไฟแชคค่ะ
เป็นแบบจุดไฟอะไม่ใช่ปืนจริงนะคะ
นี่พนักงานเขาโชคดีมากนะที่เขาบอกเขาคิดว่าตายแล้วแน่
ปืนปลอมเป็นปืนไฟแชคระเบิดก็เป็นระเบิดปลอม
ลูกนะคะแต่มีดเนี่ยมีดจริงมีดยาวประมาณฟุตหนึ่งหนึ่งเล่ม
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์ที่ใช้เป็นภาษณะในการก่อเหตุนะคะ
พลตำรวจรีอนุภาพศรีนวลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรี

คนร้ายเนี่ยเขารับสารภาพว่าเขาทำงานเป็นรอปภของบริษัทแห่งหนึ่งในพื้นที่
แต่เขามีปัญหาเรื่องการเงินเพราะมีหนี้ห้าแสนกว่าบาท
โอ้โห ห้าแสนกว่าบาทเลยเหรอ ใช่
หนี้เยอะมากค่าผ่อนบ้าน ค่าผ่อนรถ ค่าแชร์ค่าใช้จ่ายในบ้าน
ก็เลยตัดสินใจจี้ชิงทรัพย์ธนาคาร
ศึกษาวิธีการจี้และการทำระเบิดปลอมจากอินเทอร์เน็ต
เอาเสื้อผ้าของเมียมาใส่ปลอมตัวค่ะแล้วก็ตอนลงมือก่อเหตุไม่มีใครรู้
ที่บ้านไม่รู้เมียไม่รู้กะว่าก่อเหตุเสร็จได้เงินมานะถ้าทำสำเร็จเนี่ยนะ จะเอาเงินไปซ่อนเอาไว้ก่อน ครับ
เผื่อถูกจับพอปล่อยตัวออกมาก็ไปเอาเงินที่ซ่อนเอาไว้

วางแผนถึงขั้นว่าถ้าถูกจับจะเอาเงินซ่อนไว้ก่อนเลย
ไว้ก่อนถ้าถูกจับจับไปติดคุกไม่เท่าไหร่
ออกมาไปลื้อเอาเงินออกมาที่ซ่อนเอาไว้อย่างนี้เลย
ตัวไว้แบบนี้ก็บอกว่าทำไปอยากจะปลดหนี้ให้เมียให้ลูก
ทำเป็นครั้งแรกค่ะ เราเคยทำที่อื่นมาไหมเคยทำแบบนี้มา
พี่คิดว่าจะวางแผนแล้วจนประสบความสำเร็จเนี่ย

หลังจากสอบปากคำเรียบร้อยแล้วนะคะ
ตำรวจก็ควบคุมตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนี่ค่ะ ที่ธนาคารเลย ครับ
แล้วก็นำตัวไปโรงพัก
ตำรวจแจ้งข้อหาพยายามชิงทรัพย์ผู้อื่น
คือตอนก่อเหตุคนร้ายพยายามจะหนีไปที่ด้านหลังของธนาคาร

ก็ล้อมเอาไว้ได้แล้วก็จับได้ทันทีเลย